คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เรามีการนำเสนอคลิปคลิปหนึ่งคลิปถีบสถานโลกันจำได้ไหมใช่ไหมคะ
วินมอเตอร์ไซค์ขี่คู่กันมากับมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งปรากฏว่าวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะไปถีบมอเตอร์ไซค์อีกคันเนี่ยล้มแล้วเคราะห์ดีมาก
รถที่ตามมาข้างหลังเนี่ยเขาไม่ไปทับจนกระทั่งมีเหตุสลดเกิดขึ้นเห็นไหม
คลิปนี้แหละค่ะเรานำเสนอไปแล้วล่าสุดนะคะพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เป็นคนไปถีบเขาเนี่ย
ตามคลิปเราเห็นว่าถีบใช่ไหมแล้วสังคมสื่อออนไลน์ก็เห็นว่าถีบ
แต่พี่แกเดินทางมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะ พี่แกบอกว่าผมไม่ได้ถีบยกเท้าป้องกันตัวเฉย อืม
ป้องกันยังไงคุณขับตามหลังเข้าไปแล้วก็เห็นยกเท้าถีบเลย
นี่ไงคุณคุณคุณ ผมผมดูตามภาพนี่นี่เนี่ยเห็นไหมป้องกันป้องกันตัว ยันเลยอะ
เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการป้องกันตัว เขาตามไปป้องกันตัว
เออใช่วอนสังคมอย่าตัดสินเพียงคลิปคลิปเดียวนะคะทีนี้เอาล่ะไหนๆละ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปเลยไปที่บ้านของพี่วินมอเตอร์ไซค์คนนี้
ชื่อว่าพี่หมี ชี้แจงบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกสาว
ไม่ได้ไปรับส่งผู้โดยสารระหว่างที่ขับมาขี่มาเนี่ยก่อนถึงจุดเกิดเหตุ
มีรถมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีขับปาดหน้าแล้วชนเข้ากับที่พักเท้าของรถของเขา
แล้วก็เลยที่สุดแล้วมีปากเสียงกันมีการท้าทายกันไปท้าทายกันมา
พยายามที่จะบอกให้อีกฝ่ายจอดรถลงมาคุยให้รู้เรื่องเลย
แต่อีกฝ่ายไม่ยอมจอดกลับด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
พี่แกก็เลยโกรธโกรธเสร็จปุ๊บเร่งเครื่องเลยค่ะ
เร่งเครื่องพยายามที่จะขับตามส่วนอีกฝ่ายเนี่ยก็หลบหนีนะคะ
เขาก็เลยพยายามที่จะขับตามไปประกบเพื่อจะเรียกให้จอด
แต่สุดท้ายอีกฝ่ายก็ไม่จอดพอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะ
รถอีกฝ่ายพยายามที่จะขับเบียดเข้ามา
พี่หมีเขาอ้างแบบนี้นะคะ รถอีกฝ่ายพยายามที่จะขับเบียดเข้ามา
ตัวเองก็เลยเอาล่ะได้จังหวะยกเท้าเพื่อป้องกันตัว
แต่อีกฝ่ายน่าจะเสียหลักล้มไปเองโดยไม่รู้เลยนะว่าอีกฝ่ายเนี่ยรถเขาล้ม
ไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายรถเขาล้มพี่หมีก็เลยบอกว่า
ตัดสินใจเร่งเครื่องหนีเพราะกลัวว่าอีกฝ่ายคู่กรณีเนี่ย
เดี๋ยวจะตามมาทำร้ายร่างกายแล้วเรื่องมันจะบานปลายนะคะ
ส่วนอีกเรื่องเมื่อวานนี้พี่หมีชี้แจงก็คือป้ายทะเบียนรถสีขาว
คุณเห็นใช่ไหมเมื่อสักครู่รถเหลืองรถคันที่ก่อเหตุเนี่ยอ่า
ใช่ปกติถ้าคุณเป็นวินคุณต้องใช้ป้ายเหลืองถูกไหมตามกฎหมาย
แต่เนี่ยรถมันเป็นป้ายขาวเขาบอกว่าวอนสังคมอย่าเข้าใจผิด
ชี้แจงด้วยบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถของลูกสาวที่ลูกสาวขับไปทำงาน
แล้ววันนั้นเนี่ยเขาเองขับรถคันนี้ไปส่งลูกสาวซึ่งปกติถ้าเขาทำงานเนี่ย

ใช่ค่ะ คุณผู้ชมฟังเสียงพี่หมีหน่อยนะคะ
พี่มั่นใจว่าเท้าเนี่ยไม่ได้ไปโดนตัวรถของเขา

เขาเริ่มที่จะหัก หักปุ๊บ
หักปุ๊บผมก็ยกเท้าเพื่อป้องกันตัว ป้องกันตัวผมเองกับลูก
ผมก็เลยบิดไปเลยแล้วไม่รู้ว่าเขาจะมาทำร้ายผมหรือเปล่า
ผมก็เลยบิดไป ไม่สนใจคือชั่วโมงนั้นก็คือต้องบิดหนีอย่างเดียว
ตำรวจโรงพักประตูน้ำจุลาลงกรนะคะ
ก็เลยบอกว่ามีการแจ้งสองข้อกล่าวหากับพี่หมีก็คือ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บและสองทำให้เสียทรัพย์นะคะ
ส่วนเรื่องทะเบียนป้ายขาวตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบ
แล้วถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีการขอทะเบียนอย่างถูกต้อง
ไม่มีการทำอย่างทุกอย่างให้ถูกต้องเนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นวินเถื่อนก็จะต้องมี การนำ ตัว มาดำเนิน คดีตาม กฎหมายเออพี่มันบอกว่าพี่เป็น ชาวบ้านพี่ต้องถ่ายเสียงอย่างเดียว

ถ้าบอกว่ารถคันนั้นเป็นของลูกสาวและรถคันไหนของพี่หมีล่ะ
เอารถป้ายเหลืองมายืนยันสิว่าอันนี้รถผมก็ว่ากันไป ค่ะ